เรื่องราวของหมอแก้วนะฮะเป็นหมอยาพื้นบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสามปี
ล่าสุดก็เข้าไปแจ้งความเอาผิดกับย่าของเด็กเพราะว่าเป็นการกุเรื่องมาเพื่อหวังเงินครับ
นายกิ่งแก้วเพชรป้อมอายุ แปดสิบหก ปีนะฮะก็เป็นหมอยาพื้นบ้านแหละ
ชาวบ้านก็เรียกหมอแก้วหมอแก้วนะฮะอยู่ในพื้นที่ตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ถูกกล่าวหาไปข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสามปี
หมอแก้วก็เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนสพทุ่งใหญ่เพื่อไปปรึกษาเรื่องของจะแจ้งความเอาผิดย่าของเด็ก
ข้อหาแจ้งความเท็จเขาบอกว่าย่าเนี่ยกุเรื่องเพื่อหวังเอาเงินจากคุณหมอแก้วนะครับ
หมอแก้วบอกว่าตั้งใจว่าจะแจ้งความเอาผิดดำเนินคดีกับย่าของเด็กผู้กล่าวหา
ในข้อหาแจ้งความเท็จเพราะว่าเรื่องที่ย่าของเด็กกล่าวหาไปข่มขืนหลานสาวเนี่ยไม่เป็นความจริง
และไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นเพราะอายุก็มากแล้วนะฮะแปดสิบหกปี
อีกทั้งกับครอบครัวของเด็กก็รู้จักกันดีช่วยเหลือกันให้เงินไปซื้อข้าวอยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นไม่คิดจะโทษเด็กแต่คิดว่าเป็นเพราะผู้ใหญ่เสี่ยมสอน
และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเพราะว่าต้องการเงินครับ
ว่าถ้าหมอแก้วแจ้งความก็ไม่กลัวนะเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง
ย่ายืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเช่นเดียวกัน
ไม่ใช่เพื่อเงินแต่เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับหลานสาวของย่า
ใช่แบบนี้เนี่ยสองฝ่ายออกมาพูดนี่พูดไม่ตรงกัน ไม่ตรงกัน
คนบอกว่าสิ่งที่ตัวเองพูดคือความจริงดังนั้นเรื่องของหลักฐานต่างต้องตรวจสอบ

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาปัญญาเลิศผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนพยานเพิ่มเติม
ซึ่งต้องรวบรวมพยานให้ชัดเจนให้เยอะทั้งพยานแวดล้อมพยานบุคคล
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรอนักสหวิชาชีพไปสอบประคำเด็กก่อน
คุยกับเด็กแล้วอาจจะได้รู้ความจริงมากขึ้น
ทางนี้หลังสอบปากคำเด็กหากพบมีข้อมูลหลักฐานครบถ้วน
ก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดต่อไปนะครับ